ใครที่ในช่วงสายวันนี้ค่ะใช้เส้นทางถนนพญาไท
แล้วก็จุดที่อยู่ใกล้ใกล้กันวันนี้เนี่ยอาจจะพบว่ารถติดนะคะ
รถติดไม่น้อยเลยเพราะว่าสาเหตุมาจากนักศึกษาอุเทรน
ถวายกว่าสามร้อยห้าสิบคนมีการรวมตัวกัน
แล้วปิดถนนเพื่อประท้วงผู้บริหารสถาบันค่ะ
ก็เป็นนักศึกษาอุเทรนธวายกว่า สามร้อยห้าสิบ คนนะคะ
ปักหลักอยู่บนถนนพญาไทยหน้าสถาบันเทคโนโลยีราชมง
วิทยาเขตอุเทรนถวาย นะคะคือ เป็นเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังจากที่ผู้บริหารสถาบันเขากำหนดให้มีการเรียนออนไลน์
แล้วก็สั่งห้ามนักศึกษาเข้าไปในพื้นที่สถาบัน
การจราจรในช่วงนั้นก็เลยติดหนักเลยนะคะ
เพราะว่ารถเนี่ยเหลือช่องทางที่ขับได้แค่เลนเดียวเท่านั้น
ตัวแทนนักศึกษาบอกว่าที่เขาต้องมาชุมนุมเนี่ย
ก็อย่างที่บอกล่ะค่ะสาเหตุก็คือผู้บริหารออกคำสั่ง
นักศึกษาปีหนึ่งและชั้นปีอื่นบางส่วนเรียนออนไลน์
ห้ามเข้ามาในสถาบัน นักศึกษาไม่เข้าใจเหตุผล
เพราะว่าเขาบอกว่าบางวิชาเรียนมันเป็นวิชาปฏิบัติ
ก็ต้องใช้อุปกรณ์แต่กลับให้ไปเรียนเป็นทฤษฎีแทน
แล้วก็เก็บค่าเทอมเต็มจำนวนซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย
เคยมีการเขียนคำร้องขอลดหย่อนค่าเทิมไปแล้วก็ไม่เป็นผล
อีกอย่างหนึ่งมีนักศึกษาบางคนถูกพักการเรียน
เพราะว่าเข้ามาส่งงานที่สถาบัน
และบางส่วนก็ถูกไล่ออกโดยไม่แจ้งสาเหตุให้ทราบ
ซึ่งเนี่ยค่ะทั้งหลายทั้งปวงก็ทำให้ต้องมีการมารวมตัวกันในวันนี้นี่
ดูสภาพการจราจรนะคะเหลือเลนเดียวค่ะ
แล้วตรงนี้ก็คือใจกลางเมืองเลยนะคะในช่วงสายก็เป็นช่วงเวลาที่พลุกพลาดด้วยนะคะ
คณะบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์นายทองภูลทาสีเพชร
วันนี้ออกมารับหนังสือกับตัวแทนนักศึกษาแล้วก็ให้ตัวแทนเข้าไปคุยกันเพื่อหาข้อยุติ
แล้วขอให้นักศึกษามาอยู่บนทางเท้าแทนท้องถนนจะได้เปิดทางให้รถได้สัญจรไปตามปกตินะคะ
หลังจากที่มีการพูดคุยกันนายทองพูนบอกว่าที่ผ่านมาสถาบันห่วงเรื่องความปลอดภัยของนักศึกษาเป็นหลักเลยนะคะ
เรื่องเรียนออนไลน์ยอมรับว่าจัดเฉพาะนักศึกษาปีหนึ่งเนื่องจากเรียนแค่ทฤษฎี
แต่ถ้าใครต้องการเข้ามาเรียนก็ทำเรื่องเข้ามาได้ปีอื่นนั้นเข้ามาเรียนได้ตามปกติ
แต่ว่าต้องปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับของสถาบันค่ะ
และสำหรับเรื่องพักการเรียนและการไล่นักศึกษาออกนะคะ
ก็ยืนยันว่าทางสถาบันได้ทำไปอย่างถูกต้องและมีเหตุผล
คนที่ถูกไล่ออกหรือถูกพักการเรียนถ้าอยากจะขอกลับเข้ามาเรียน
ก็ให้เขียนคำอุทธรณ์เข้ามาจะพิจารณาเป็นรายบุคคลต่อไปค่ะ
ก็นำไปสู่การพูดคุยหารือกันนะคะในวันนี้ค่ะ